ไปกันค่ะคุณผู้ชมไปกันค่ะคุณทัศนัย

อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีค่ะ
ปรากฏว่าตามภาพที่เห็นเลย
ก็มีประชาชนเดินทางไปกราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ
เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว
นอกจากจะไปขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วเนี่ยนะคะ

ที่ประชาชนเขาขอคือขออะไรคุณทัศนัย

นำไปเสี่ยงโชคเพราะว่าพรุ่งนี้แล้วหวยจะออก
โดยเฉพาะบริเวณต้นมะเดือยักษ์อายุนับร้อยปี
บริเวณนี้นี่เลยคุณทัศนัย
ก็จะมีประชาชนไปรูปคลำแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ต้นมะเดือรากก็จะเปลี่ยนสีค่ะ

แล้วก็ถูถ่ายรูปคลำ
ไม่ได้เป็นเหตุการณ์ธรรมชาติอะไรไม่มีความแปลก

ค่ะมีคุณยายคนหนึ่งเล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวเองเป็นคนในอำเภอบ้านดุง
ได้มาที่เกาะคำชโนธในปีนี้มาแล้วถึงสี่ครั้ง

มกรากุมภามีนาแค่สามเดือนนี่
คุณยายบอกว่าหลังจากที่กราบไหว้ปู่ศรีสุโธแล้ว

เพื่อมาลูบที่รากต้นไม้
หาเลขเด็ดตามความเชื่อส่วนบุคคล
ซึ่งก็ต้องบอกว่าได้เลขเด็ดกลับไปด้วยนะ
และคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ

คุณยายบอกว่าถูกรางวัลสี่งวดติดต่อกัน
และครั้งนี้ก็มาอีกเช่นเคย
มาหาเลขเด็ดแต่จะเป็นเลขอะไรคุณยายไม่ได้บอกไว้
แต่สิ่งที่เป็นเรื่องแปลกคือ
เลขเด็ดที่ได้จากต้น มะเดือยักษ์

ต้นชะโนธจะตรงกับเลขของต้นมะเดือยักษ์

ต้นชะโนธกับต้นมะเดือยักษ์

เลขสองต้นเนี่ยตรงกัน
คุณยายเชื่อว่าปู่ศรีสุโธเนี่ย
น่าจะให้โชคกับคนแก่คนชรา ปู่ย่ามาให้
ผมพยายามเพ่งอยู่ที่คุณยายเขาขุด
ขูดเมื่อกี้คุณยายแหมไม่บอกไม่บอกเลขมาด้วยนะ
ไปดูอีกที่จังหวัดหนึ่งชายนาฏคุณผู้ชม
ไปดูชัยนาธที่บริเวณแผงขาย

เป็นแหล่งขายสลากรายใหญ่
มีประชาชนเดินทางไปหาเลขเด็ดกันคึกคักทีเดียวเพราะว่าพรุ่งนี้หวยออก
บรรดานักเสี่ยงโชคก็ให้ความสนใจกับเลขเด็ดจากทะเบียนรถของนายวิเชียนชินวงศ์

หัวหน้าวิเชียนเป็นหัวหน้าเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นะเรสวนที่ไปรับหญิงท้องแก่พร้อมสามีที่โบกรถโดยสารไปด้วย
ปรากฏว่าปวดท้องคลอดลูกระหว่างทางนะฮะของรถบนหัวหน้ารถของหัวหน้าวิเชียน

ทำให้ทะเบียนนี่ฮะหนึ่งทพททหารสี่หนึ่งศูนย์

หัวหน้าวิเชียนที่เป็นคนไปจับเจ้าสัวใช่ไหมครับ?

อ๋อ ก็คือเกลี้ยงแผงแล้วไม่มีแล้วหนึ่งเก้าศูนย์เนี่ย ไม่มีเกลี้ยงตัวกลับตัวหมุนอะไร
ยังไงคะคุณทัศ

เขาไปซื้อเลขหนึ่งเก้าศูนย์แต่ทะเบียนรถมันเป็นหนึ่งศูนย์หกเนี่ยผมก็แปลกใจอยู่
อาจจะไปซื้อแล้วไม่มีหรือเปล่า
เลขใกล้เคียงเลขใกล้เคียงหรือเปล่าเวลาหรือเปล่าไม่ทราบ

ชาวบ้านเขาบอกว่าเขาบอกกันปากต่อปากเลยนะ
ไปที่กระบี่ค่ะประชาชนก็แห่ไปกราบไหว้ปู่เจ้าเขากลม
ซึ่งเป็นฤษีและองค์ขาวองค์ดำ
ซึ่งเป็นพญางูจงอางที่สำนักสงฆ์บ้านเขากลม
ตำบลพรุดินนาอำเภอคลองท่อม
หลังจากที่ชาวบ้านเขาบอกกันปากต่อปากบอกว่าให้มาขอ

แล้วก็มีการได้เลขเด็ดกันไปด้วย
ชาวบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าย้อนกลับไปเมื่อห้าปีที่แล้ว
ได้มีพระพรชัยท่านเดินทุดงมาบำเพ็ญธรรมที่เขากลมแห่งนี้แหละ
ต่อมาได้สร้างลานปู่เจ้าเขากลมองค์ขาวองค์ดำ
เพราะว่าบริเวณดังกล่าวมีถ้ำ
แล้วก็มีคนเคยพบงูจงอาง
หลังจากนั้นชาวบ้านก็ได้ไปกราบไหว้บูชา
และจะไปขอโชคลาภขอแบบนี้มาต่อเนื่อง
ที่ผ่านมามีชาวบ้านก็เอาเลขเด็ดไป
ซื้อรางวัลแล้วก็ถูกด้วยนะ
อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกันนะคุณผู้ชม
แล้วแต่คนจะเอาไปคิดเอาไปตีแล้วกันนะ

นะโชคใครโชคมันนะฮะ